ผู้ก่อเหตุนะคะก็มาจอดหน้าสารา

เขาปรีเข้าไป

ก็คือนายวัชระชัยสุพธรรมกิจ

เนี่ยค่ะก่อเหตุเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
เสียชีวิตอยู่กลางสาราอเนกประสงค์ที่บ้านสวนพริกตำบลบ้านเกาะอำเภอพระนครศรีอยุธยา
เมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะที่เห็นคนเยอะเยอะอยู่นี่ก็คือมีชาวบ้าน
เขามารับแจกถุงยางชีพน้ำท่วมค่ะครับคนก็อยู่กันเต็มสารา
เนี่ยค่ะ จังหวะนี้เลยนะคะนายบุญสมบ่อสุวรรณซึ่งเป็นพ่อตาของนายอดิศักดิ์เนี่ย
ก็วิ่งเข้าไปห้ามนะคะก็ถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บด้วย
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะนายอดีศักดิ์ก่อเหตุแล้วหลบหนีไปได้
แต่เขายึดปืนเอาไว้ได้นะคะนางสาวสมพรบ่อสุวรรณซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ภรรยาของผู้ก่อเหตุบอกว่านายอดีศักดิ์สามีเนี่ย
เป็นคนขับรถตู้รับส่งพนักงานตอนที่เธอช่วยแจกของให้ชาวบ้าน
อยู่ดีสามีก็เดินเข้ามาในสาราแล้วเอาปืนยิงนายวัชราชัย
พ่อเธอเข้าไปห้ามก็โดนลูกหลงค่ะแล้วบอกว่าปมเหตุเนี่ยยอมรับว่าน่าจะมาจากเรื่องหึงหวง
เพราะว่าสามีหวาดระแวงว่าผู้เสียชีวิตมาติดพันเธอ
ทั้งที่อันนี้ไม่เป็นเรื่องจริงนะคะ
หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็ไปจับกลุ่มนายอดีศักดิ์ผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านแม่ค่ะ
ไปกราบลาแม่ก็ยอมรับว่าที่ก่อเหตุ
เพราะว่าเรื่องชู้สาวนี่แหละตนเองเนี่ยติดตามพฤติกรรมภรรยากับผู้ตายมาเดือนกว่าแล้ว
แล้วก็เห็นมีการโพสต์ภาพลงติ๊กต๊อกกันมีการโทรศัพท์คุยกันด้วยก็เลยหึงหวงค่ะ
ขับรถตู้มาด้วยกัน ผมก็ไว้ใจเขาไม่คิดเขา
คงไม่คิดว่าจะทำก็เรื่องชู้สาว คือมันคิดตอนนั้นเลยแล้วก็ออกไปทำเลยนะครับ ก็ยังไม่ออกเลยครับ ผมขี่รถผ่าน
ให้เห็นรถเขา แจกของกันประมาณนี้
ระหว่างที่ ตำรวจกำลังจะ คุมตัวไป สอบสวนเนี่ยนะคะ เรา ดู พฤติกรรม
ก็มีรายงานบอกว่านายอดีศักดิ์เองเนี่ยก็ร้องไห้โผล่เข้ากอดแม่แบบนี้ค่ะ
ร้องไห้เสียใจนะคะ
แม่เองก็บอกว่าลูกชายเธอเนี่ยอัดอั้นตันใจมานานแล้วค่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อนพี่น้อยนั่งก่อน
อัดอั้นตันใจเขามานานแล้ว
ปล่อยเขาเถอะ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลบ้านเกาะบอกว่า
เรื่องความหึงหวงเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนี้
แต่ว่าผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเป็นเพื่อนกันค่ะ
ก็เห็นเป็นเพียงภาพตอนร่วมงานกันนะคะ

ในภาพไม่เคยอยู่กันสองต่อสอง
เป็นการลงพื้นที่ทำงานด้วยกันค่ะ
ถ่ายมันก็จะเห็นสองคนก็มีผู้ใหญ่ กับผู้ช่วยกับผู้ช่วย

การที่ไปออกหน้างานอะไรอย่างนี้
อย่างไป ที่เห็นในว่าที่ นั่งเรือ

ตอนน้ำช่วงน้ำท่วมช่วยคน ผมเป็นคนขับเรือ

ตั้งแต่เช้ายังไม่มีใครมาเยี่ยมนะคะ
มีรายงานบอกว่าผู้ต้องหาสารภาพตลอดข้อกล่าวหา

ไม่ขอไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และขอประสานทนายเพื่อสู้คดี
ก็จะคุมตัวฝากขังสารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา